แต่ว่าพอจะไปอ้อนแม่ขอซื้อจักรยานมาปั่นเนี่ย

อย่างคลิปนี้ค่ะหนุ่มเข้มโพสต์อ้อนแม่
พร้อมกับบอกว่าเป็นวินาทีเสี่ยงตาย

จักรยานคันหนึ่งมันจะกี่พันกันเชียร์

มันก็ดันเกิดเรื่องและเป็นตำนานค่ะ

ต่างหลุดโฟกัสไปที่ชุดปั่นจักรยานของหนุ่มเข้มค่ะ

น้องชายที่ไม่ได้แปลว่าน้องจริงของเข้ม
อื้อหือหล่อจัง
อาหา หล่อจริง

จาก ราคาแสนสองมันก็ขึ้นไป

เอาเป็นว่าก็ขออีแมร์แล้วเนาะ

ใช่จริงเป็นเพื่อนกันมา

แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยมันไซส์แบบอเมริกาหน่อย
ยังไม่ได้อวดนะอันนี้แค่เล่าให้เล่าสู่กันฟังเฉย
จริงแล้วกางเกงจากจักรยาน
เขาจะไม่ให้ใส่กางเกงใน
เพราะว่าขอบกางเกงในมันจะไปเสียดสี

มันเป็นชุดการออกกำลังกายมันก็ต้องมีปกป้องสัดส่วนร่างกายของเรา
ระหว่างสัมภาษณ์ไปพี่แจ๊กกะลินอ้าปากหวอเลย
ตกใจเรื่องน้องชายอยู่นิดนึงนึกว่ามาจากต่างประเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในประเทศนี่แหละ